แต่ว่ามาพลาดนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเลยครับ
ทีมไทยที่เล่นโดยไม่มีรายการเคลื่อนไหวตลอดทั้งปีนะครับนี่คือรายการแรกของพวกเขาเจอกับไต้หวันครับ
ที่เป็นทีมอันดับต้นๆของเอเชีย เราก็ยื้อสู้สนุกเลยนะครับ
ตามตีเสมอถึงสองครั้งสองคราเสมอสองต่อสองเซตต้องชี้ขาด
แต้มที่ เก้าถึงสิบสาม แล้วก็ สิบสอง สิบสี่ นะครับ พอเสมอ สิบสี่ต่อสิบสี่ นั้นเล่นกันยาว สิบสอง ครั้งครับ
ต้องจบกันนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า นะครับเป็นทาง ไต้หวัน
ชนะไปครับ ต่างคนต่างเปลี่ยนเกมเสิร์ฟกันได้นะครับ แต่สุดท้ายของเราพลาดแค่ครั้งเดียวครับ
เจอกับจีนก็มีโอกาสลุ้นนะครับถ้าเล่นได้แบบนี้ครับ
ติดตามเชียร์กันได้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีและนัดสุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มจัดอันดับเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเจอกับทางคาซัคสถานนะครับ